ส่วนพี่ติ๊กเจ้าป่าของเราค่ะ
พี่ดุแค่ไหนหนูก็ไหวจริง

ออกจากป่าแล้วนี่ไปหารังนกมานะ

ว่าคุณต้องบอกอย่างนี้ที่บอกว่าไปหารังนก
เพราะว่าอยู่ก็คว้าพรีเซนเตอร์รังนกมาครอง

สก๊อตแท้รังนกเห็นไหมนี่

ซึ่งพี่ติ๊กก็อุบไว้ก่อนนะ
บอกแค่ว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอน

ติ๊กไม่มีขาดตกบกพร่องแน่นอน
แบ่งเวลาไปช่วยเหลือร่วมกับยูนิเซฟ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุไซโครน
งานนี้พี่ติ๊กก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก
แล้วก็ดีใจมากที่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยครั้งนี้
แล้วยังบอกอีกด้วยว่าตั้งใจจะไปช่วยอีกหลายประเทศเลยค่ะ

แปดหลักนี่คือเท่าไหร่นะคะ

มันไม่ใช่ว่าเงินจะจ้างได้ทุกอย่างนะฮะ
ผมเพิ่งกลับมาจากประเทศโมซัมบิกนะครับ
ซึ่งอยู่ทางแอฟริกาตอนใต้นะครับ
เป็นพื้นที่ที่ ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ

ก็ได้ ร่วมมือกับทางรัฐบาล

ตัวผมเองก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง

กลับมาให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนได้ชมกัน
แล้วก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้
คือติ๊กคิดว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างน้อยๆถ้าสิ่ง ที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้นะครับ
เราก็ ก็ทำทำทำแบบนี้ให้ให้ดีที่สุด
โอ้โหพี่ติ๊กค่ะหล่อมากใจบุญมาก
นี่อาจจะเป็นอันนี้ส่งผลบุญที่ทำให้พี่ติ๊กยังคงอยู่ยงคงกระพัน

จะต้องโซมแบบผมยาวรุงรังแต่พี่ติ๊กนี่ยังหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิม